ท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเอาละอบพยพกันแล้ว

แต่ถ้าถามว่าจะต้องเตรียมตัวในการรับมืออย่างไรบ้างสำหรับการที่พายุเข้ามาแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นพายุลูกไหนก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็คือพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เตรียมพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกนะฮะอย่างแรกเลยก็คือแน่นอนว่าท่านต้องติดตามฟังข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะฮะหากท่านอาศัยอยู่ในที่ราบหรือบริเวณริมน้ำ
ควรรีบนำสิ่งของยกขึ้นบนที่สูงแล้วก็อบพยพคนด้วยโดยเฉพาะเด็กและผู้ป่วยรวมถึงสัตว์เลี้ยงให้ออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
เพื่อเป็นการป้องกันถ้าเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ท่านต้องดับไฟทุกชนิด ปลดสะพานไฟฟ้าปิดวาล์วแก๊สภายในบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ก่อนที่ท่านจะไปนะฮะนอกจากนี้ควรเตรียมเครื่องมือช่างเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ทั้งตะปูค้อนลวดเลื่อย เพื่อนำมาทำเป็นแพร่ไม้หรือว่าแพร่ถังน้ำมันสำหรับใช้ในการอพยพกรณีฉุกเฉิน
เอากาวหนังกาวกระดาษปิดทับให้แน่นป้องกันลมแรงกระจกแตก
การปิดประตูหน้าต่างจะช่วยปิดกั้นช่องการพัดผ่านของลมได้นะครับ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมการเตรียมน้ำอาหารแห้งยารักษาโรค
ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะเตรียมตะเกียงไม้ขีดไฟ
ฟฉายถ่านแบตเตอรี่เอาไว้เผื่อไฟฟ้าดับ
จะได้ไม่ต้องลำบากในการหาไฟฉายเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ถ้าไม่สามารถออกไปจากสถานที่เกิดเหตุให้อยู่ในที่พัก
จนกว่าเหตุการณ์ลมพายุสงบลงรอจนกว่าได้รับแจ้งว่าเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว
เพราะว่ามีโอกาสว่าช่วงที่พายุผ่านมาท้องฟ้าจะแจ่มใสอากาศดี
แต่ว่ามันจะมีอากาศที่เลวร้ายลงไปอีกจะดีอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันจะวนกลับมา
รุนแรงกว่าเดิมดังนั้นต้องรอฟังประกาศให้ชัดเจนก่อน
นะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่มาเตือนยังไงท่านก็ไปก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
เก็บอะไรที่สำคัญให้เรียบร้อยอย่าไปฝืน

เพราะถึงเวลาหนักจริงเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาช่วยไม่ได้เหมือนกัน